คุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปอร่อยกันต่อเนื่องเลยนะ
สำหรับที่สุพรรณบุรี

ไปกินโลตีจ้ะน้องจ้า
ไปกินโรตีที่สุพรรณนะจ๊ะพี่จ๋า
นี่เขาบอกว่าโรตีที่นี่

เร็วแฮะ ไม่ทันได้ขึ้นรถก็ไปซะแล้ว เออ
เอ้าที่สุพรรณบุรีไปทานโรตีที่โอ้โหเขา
มากแล้วแถมราคาถูกถูกครับคุณผู้ชมครับ นี่จริงสิจ๊ะพามาดูถึงที่นี่ครับมูนาโรตี จริงเปล่า
ขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี

เขาบอกว่าราคาหลักสิบแต่คุณภาพหลักร้อย
เพราะว่าโรตีของร้านนี้แป้งจะหนา

ไส้เขาก็ใส่ให้เยอะแบบเน้น

ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกอย่างที่เห็น
แล้วก็มีโรตีกล้วยหอม

โรตีมะตาบะ ก็ มี เออ เออ เออเออ ฮะ หมดหรือยัง เตรียมมาแค่นี้ เอ้าเขาบอกว่าอร่อยเด็ดมากๆเลยนะครับไปถามคนนี้ดีกว่าเจ้าของร้านก็คือนางแชล่มรางนาคก็เล่าว่าตนขายโรตีมานานกว่าสามสิบปีแล้วนะครับความที่อ มันก็จะ
เพราะว่ามีสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ทำมานานกว่า สามสิบ ปี แล้วสูตรเด็ดปีอะไรอะมันคืออะไรที่ขายมานานกว่า สามสิบ ปีเนี่ย พี่เขาบอกว่าไม่มีอะไรมาก ค่ะ

เพื่อให้ลูกค้าได้ทานแต่ของดีของอร่อย
แค่นี้ก็มัดอกมัดใจลูกค้าที่มาทานได้แล้วล่ะ

เขาบอกว่าจะมีลูกค้ามายืนรอคิวสั่งโรตีเยอะจริง
ลูกเด็กเล็กแดงสาวน้อยสาวใหญ่
หนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่มากันหมดมากันทั้งซอยเลยทีเดียวเชียว
หนุ่มใหญ่ในชุดลูกเสือ
แล้วก็นี่พี่เหล่าบรรดาสายทานโรตี
เขามาจอดมอไซค์รอกันแบบนี้เลยนะคุณ

เขาต้องมาตั้งเก้าอี้พลาสติกเอาไว้

ไม่ได้ประกันรถจอดไม่ได้ผิดกฎหมาย
แต่ว่ามาวางเอาไว้ให้นั่งรอ
สำหรับลูกค้าที่มาเนี่ยนะเพราะว่า

คือลงไปนั่งเจาะนั่งรอได้เลย

คุณผู้ชมราคาที่นี่เป็นยังไงอย่างที่ผมบอก
หลักสิบครับโรตีแบบธรรมดานะสิบบาทใส่ไข่ยี่สิบบาท

โรตีกล้วยหอมโรตีมัตตะบะโรตีมะพร้าวอ่อน

พอแล้วนี่จะอยู่ที่ราคา

ราคาเนี่ยนะถ้าหากมีไส้นะจะอยู่ที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ บาท
ใครสนใจก็ไปครับโรตีมูนาไปกันได้
ร้านจะเปิดขายตั้งแต่สิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสองไปจนถึงสามทุ่ม
ก็คือ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาของทุกวัน
ขายอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลตำบลอูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
เอ้าแต่ถ้าใครกลัวว่าไปแล้วแหมไม่อยากนั่งรอ
กลัวที่นั่งตรงเป็นที่นั่งพลาสติก

เก้าอี้ออกแล้วจะได้ไม่ต้องนั่งจะได้ยืนรอ
ถ้าไม่อยากนั่งรอก็โทรไปสั่งสิ
หมายถึงว่าไม่อยากจะรอนานจะไปยืนรอทำไมให้เมื่อยตุ้มล่ะจ๊ะ
ใบตองจ๊ะ ก็คุณบอกว่าถ้าไม่อยากนั่งรอ

ต้องโทรไปครับหมายเลขโทรศัพท์นี้นะครับ

เก้าเก้าสี่ศูนย์เจ็ดสี่แอด
อีกทีหนึ่งครับ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ หมายเลขนี้ โทรไปสั่งล่วงหน้าได้จะได้ไม่ต้องยืนรอไปนั่งรอ ออเดอร์ได้
ถามด้วยว่าเปิดไหมเปิดกี่โมงรายละเอียดตั้งอยู่ที่ไหนยังไงก็ติดต่อไปได้หมายเลขนี้นะจ๊ะ

ผมชอบทานโรตีกล้วยหอมใส่นมเยอะเยอะ
นี่ถ้ากล้วยหอมนะราดช็อกโกแลตแล้วก็โรยด้วยมะพร้าวนี่ก็อร่อยเหมือนกันนะคุณ
โรยแบบผงโกโก้อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมก็ได้ก็ได้

แล้วใส่นมน้ำตาลอย่างนี้

เขาชอบอยู่สองแบบชอบกรอบกัน

นั้นใครก็ชอบแบบนี้ใครเขาชอบ
ก็ชอบคุณไม่ใช่แค่ดิฉันหรอก
แต่ถ้าเกิดไม่อยากนั่งรออย่างที่บอกค่ะเอาเก้าอี้ออก